คู่นี้ก็กำลังจะแชร์ความรู้สึกแชร์ทุกอย่างร่วมกันแล้ว

สำหรับคุณนิวนพัดศรแล้วก็เป๊กเปรมณัช
หลายคนเห็นภาพกันไปแล้วว่าคุกเข่าขอแต่งงาน
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดได้เลิกดีวิวาแล้วค่ะ

เคาะเป้งออกมาแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าเนี่ยเขาควงคู่กันออกงาน
ไม่ทำให้แฟนผิดหวังอย่างแน่นอน
นิวนพัดศรขอจับไมค์โชว์เสียงร้องทรงพลังเหมือนเช่นเคยค่ะ

ที่ดูเหมือนจะตกอยู่ในพวงแห่งความรักเข้าอีกครั้ง
ก็เลยขอโชว์โมเมนต์หวานบนเวทีให้ได้ยิ้มตามกันด้วยค่ะ
ก่อนจะควงคู่กันมาเปิดเผยถึงเลิกดีงานวิวาบอกว่า
ปีหน้านี้แน่นอนนะคะแต่ว่ายังไม่ระบุวันเวลาที่ชัดเจนค่ะ
ทั้งคู่ตั้งใจจะไปแต่งงานกันที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิดของคุณนิว
แล้วก็งานเลี้ยงฉลองจัดที่กรุงเทพแล้วกัน
แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นค่ะทั้งคู่บอกว่า
แพ็คกระเป๋าบินไปพักผ่อนเที่ยวชมแสงเหนือ
ไปไหนคุณไปไหนมากค่ะนอเว่ค่ะโอ้โฮ

แววว่าจะมีแพลนถ่ายพรีเวดดิ้งที่นั่นด้วยนะคะ

เรื่องเลิกแต่งงาน

ไปดูมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าก็ดูคร่าวนะฮะคร่าว
บอกว่าน่าจะประมาณปลายปีหน้า
มาให้ประมาณเดือนประมาณเก้า
สิบ สิบสอง ตอนนี้ก็เลือกกันอยู่
ซึ่งก็อาจจะมีต้องเชียงใหม่ด้วย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเดือนเก้าหรือ
เดือนสิบหรือสิบสองตอนนี้เดี๋ยวกำลังไปเช็ควันอีกที
ทำพิธีที่เชียงใหม่ก่อนค่ะเพราะว่าเป็นบ้านเกิดนะคะ
แล้วก็มาฉลองมงคลสมรสที่กรุงเทพด้วยค่ะ
แต่ต้นปีเป๊กก็จะบวชก่อน
ทั้งงานของนิวจิ๋วด้วยก็ยังร้องอยู่นะคะ
แต่ของทางเป๊กเนี่ยติดละครก็เคลียร์ละครให้เสร็จแล้วก็บวช
แล้วก็รอหล่ออีกรอบนึง ผมขึ้น ครับผม
นานจะได้ไปก็ไม่รู้จะได้ไปอีกเมื่อไหร่
ก็เลยแบบว่ากะว่าอาจจะแบบมีการถ่ายอะไร
ถ้ามันถ้ามันลงตัวนะคะเพราะว่าการไปถ่ายพรีเวดดิ้งอะไร
มันต้องมีเสื้อผ้ามีพร็อพมีช่างกล้องอะไรอย่างนี้เยอะอยู่
คือถ้าไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่แบบนอเวย์ที่แสงเหนือนอเวย์นี่นะคะ

มนุษย์อวกาศ เราเป็นมนุษย์อวกาศ